จากกรณีที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
ถูกนักข่าวถือไมค์จี้สัมภาษณ์
เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัฒนอดีตนายกรัฐมนตรี
เคลื่อนไหวอยู่ในต่างประเทศและแสดงความคิดความเห็นเรื่องของการเมือง
พลเอกประวิทย์บอกว่าเป็นหน้าที่ของกรกตในการตรวจสอบ

และตอนนี้กรกตก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วเหมือนกันในการที่จะตรวจสอบนะครับ
เรื่องนี้แก่นำพักเพื่อไทยอย่างพลตำรวจโทวิโรธเป่าอิน
รักษาการหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยปัดนายใหญ่ไม่เกี่ยวข้อง
และการที่นายทักษิณชินวัฒน์ออกมาแสงความคิดเห็น
ก็ในฐานะคนไทยที่ห่วงใยบ้านเมือง
เราฟังเสียงของพลตำรวจโทวิโรธเป่าอินกัน
ธนาสารทุกข์สุขดิบวันนี้มันเป็นเรื่องของ ของจิตใจนะครับ
ท่านก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคท่านไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรค

ท่านก็ไม่ได้มาก้าวก่ายอะไรเนี่ยไม่ได้มาบงการอะไร
นี่แหละครับให้สัมภาษณ์ว่านายทักษิณแสดงความคิดเห็นในฐานะคนไทยที่รักห่วงใยบ้านเมืองเป็นสิทธิ์ของคนไทยทุกคนนะครับ
ส่วนที่มีอดีตสอสอเดินทางไปพบที่ต่างประเทศนั้นเป็นเพราะสมาชิกบางคน
ยังเคารพนับถือเป็นการส่วนตัวพักไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
แล้วก็บอกว่าตอนนี้พักเพื่อไทยนะระมัดระวังตัวทุกวิถีทางเลย
เพราะโดนจับจ้องจากหลายฝ่ายการพบปะประชาชนก็ต้องระวังตัว
ไม่เหมือนบางพักที่สามารถทำอะไรก็ได้
ส่วนพักเพื่อไทยเองพร้อมจะชี้แจงต่อกรกตมั่นใจไม่ถูกยุบพักนะครับ
เพราะนายทักษิณไม่ได้เกี่ยวข้องหรือก้าวไก่อะไรครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทขออภัยพันธุ์ตำรวจเอกจบรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกกต.
ยอมรับว่าความเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัฒน์
ตัวผมเองเคยรายงานให้คณะกรรมการกรกตรับทราบแล้ว
กรณีที่อดีตสอสอของพักเพื่อไทยเดินทางไปพบนายทักษิณ
แม้ว่าจะบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ก็ได้เก็บรวบรวมหลักฐาน

ซึ่งต้องพิจารณาดูว่าการไปพบมีเจตนาอย่างไร
มีเรื่องอื่นแอบแฝงด้วยหรือไม่
และหากสอบสวนแล้วพบว่าเข้าข่ายการทำผิด
ก็จะมีโทษสูงสุดถึงการยุบพักด้วย
ก็กลายเป็นพาดหัวเรื่องของการเมืองแล้วฮะ
กรกตรับลูกสอบทักษิณครอบงำพักนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์กันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
นายอภิษฎเวชาชีวะก็เดินหน้าลงพื้นที่หาเสียง

คราวนี้ไปอยู่ที่ภูเก็ตค่ะโดยอดีตสสอดีตสวจังหวัดภูเก็ต
แล้วก็สมาชิกพักประชาธิปัตย์สาขาภูเก็ตเนี่ย
ดูสิคะไปต้อนรับอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ
นายอภิษฎก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์
ว่าที่เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐที่ระบุว่าพร้อมร่วมงานกับทุกพรรค พร้อมร่วมงานกับทางพรรคประชาธิปัตย์
บอกว่าทั้งสองพรรคเนี่ยจะร่วมมือกันได้ ก็ต้องมาคุยกันว่านโยบายเนี่ยคืออะไร
แต่ถ้าเกิดว่ายังยึดการบริหารประเทศแบบรวมศูนย์ไม่ปรับเปลี่ยนแนวคิดก็คงทำงานร่วมกันยาก
ส่วนคำถามว่าพร้อมไหม พร้อมทำงานร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะร่วมรัฐบาลหรือไม่
ไปฟังกันนะคะว่านายอภิสิทธิ์จะตอบว่ายังไงค่ะ
วันนี้เนี่ยประชาธิปัตย์เนี่ยตั้งใจที่จะเป็น ทางหลักของประเทศ
ไม่ต้องมาถามผมว่าจะต้องไปสนับสนุนใครหรือไม่
นะครับประชาธิปัตย์จะเสนอทางเลือกให้กับประเทศเป็นทางหลัก
ถ้าประชาชนสนับสนุนเรามาเนี่ยต้องไปถามคนอื่นว่าจะมาร่วมกับเราไหม
คุณประยุทธ์ขณะนี้เนี่ยเรายังไม่ทราบเลยว่าตกลงสถานะท่านจะเอาอย่างไร
ถ้าท่านบอกว่าท่านจะเป็นคนนอกเนี่ยผมก็บอกว่ายาก
ประชาธิปัตย์จะไปยกมือยกเว้นให้ไปเอาคนนอกเนี่ย
แทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถ้าคุณประยุทธ์จะไปอยู่ในบัญชีพรรค
ก็ต้องไปดูว่าพรรคไหน และพรรคนั้นเนี่ยทำงานอย่างไร
เพราะว่าการเข้ามาอยู่ในบัญชีพรรคเนี่ยก็คงจะมีข้อท้วงติงอยู่พอสมควร
เหมือนกับที่สี่รัฐมนตรีเผชิญอยู่ในขณะนี้ครับ
ภักดิ์ชาติไทยพัฒนาจะมีการประชุมใหญ่กันวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ใครจะขึ้นเป็นแม่ทัพของพัก
รวมถึงการวางโครงสร้างพักจะผสมผสาน
ระหว่างรุ่นใหญ่กับรุ่นใหม่ด้วยหรือเปล่าถูกจับตามอง
โดยนายนิกรจำนงผู้อำนวยการพรรคยอมรับกับไทยรัฐทีวีว่ามีความชัดเจนแล้วครับว่านักการเมืองในตระกูลสะสมทรัพย์
ได้ตัดสินใจเข้าร่วมงานกับพักชาติไทยพัฒนา
และจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันประชุมใหญ่ของพัก ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ส่วนข่าวที่จะวางตัวนางสาวกัญจนาศิลปะอาชาลูกสาวคนโตของนายบรรหารศิลปะอาชาเป็นหัวหน้าพักคนใหม่
และนายประพัทธ์โพธสุทนจะรับตำแหน่งเลขาธิการพัก
ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง
โดยจะเสนอชื่อให้ที่ประชุมใหญ่คัดเลือกในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนตระกูลสะสมทรัพย์ที่บอกจะมาร่วมเพราะว่าเขามีกระแสข่าวออกมาแล้วนะคุณนะ
ว่าบุคคลจะดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพักจำนวน หก คน
ประกอบด้วยนายอนุชาสะสมทรัพย์ด้วยนะครับ
ก็เลยเป็นที่มานี่แหละฮะว่าสะสมทรัพย์เข้าร่วมทำงานกับพรรคชาติไทยพัฒนาจริงนะครับ
เพื่อคัดเลือกคณะกรรมการบริหารพัก
โดยมีมติเลือกหม่อมราชวงศ์ดำรงดิตดิสกุลเป็นหัวหน้าพัก
อกจากนี้ยังเป็นที่น่าสังเกตด้วยว่าก่อนการประชุมพัก
มีการฉายวีดีโอไล่เรียงเหตุการณ์ก่อนรัฐประหารปี สองพันห้าร้อย
ที่มีเนื้อหาและภาพประกอบให้น้ำหนักไปที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่ตัดสินใจเข้ามาแก้วิกฤติการเมืองด้วย
ก็เลยถูกมองว่าเป็นพักที่สนับสนุนในส่วนของ
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาหรือไม่นะครับ